ทางการทำหน้าที่ฝ่ายค้านของทางก้าวไกล
จะไปสุดที่ผู้นำฝ่ายค้านหรือเปล่า
เพราะว่าอาจจะสะดุดอยู่ที่ตำแหน่งรองประธานสภา
ของหมออ๋องท่านนี้นะคะคุณปฏิพัฒน์
ซึ่งวันนี้ค่ะคุณปฏิพัฒน์ก็ออกมายืนยันบอกว่า
ไม่คิดลาออกจากตำแหน่งรองประธานสภา
คนที่หนึ่งถึงแม้ว่าพักก้าวไกล
จะเป็นฝ่ายค้านก็ไม่เกี่ยวกับงานในฝ่ายนิติบัญญัติ
ยืนยันว่าจะไม่ลาออกจากตำแหน่งรองประธานสภา
คนที่หนึ่งเพราะว่าการจัดตั้งรัฐบาล
ไม่เกี่ยวข้องกับงานนิติบัญญัติเป็นเอกเทศต่อกัน
โดยที่ตำแหน่งประธานกับรองประธานสภานั้น
มาจากการเลือกตั้งและลงมติของสอสอ
อีกทั้งยังได้รับการโปรดกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งแล้ว
ไม่มีรัฐธรรมนูลหรือกฎหมายฉบับใด

หากพักที่สังกัดต้องเป็นฝ่ายค้าน
หมออ๋องก็ให้เหตุผลแบบนี้นะคะ

ไม่ได้ส่งผลกระทบในการทำหน้าที่รองประธาน

ไม่ว่าจะอยู่สังกัดพักไหน
ส่วนจะรอให้คดีถือหุ้นสื่อของคุณพิธาริมเจริญรัฐ
หัวหน้าพักก้าวไกลมีความชัดเจนก่อนแล้วค่อยตัดสินใจหรือไม่
คุณปฏิพัฒน์ก็บอกว่าแล้วแต่มติพักตนเองนั้นพร้อมจะปฏิบัติค่ะ
นักข่าวก็ถามต่ออีกเพราะว่าวันก่อนเนี่ย

วันนี้โดนติงเรื่องเครื่องแต่งกายนะคะรู้สึกยังไง
คุณปฏิพัฒน์บอกว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยไม่มีประเด็นอะไร
และทุกคนก็มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ได้
และถ้าหากเพื่อนสอสอไม่สบายใจเรื่องการแต่งกาย

แต่ยืนยันว่าตนนั้นแต่งกายถูกต้องตามระเบียบของสภา

ก็เชื่อว่าการแต่งกายของสอสอหลายคนก็จะไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ
คุณปฏิพัฒน์ยังกล่าวทิ้งท้ายนะคะบอกกับสื่อบอกยังอยู่นะ
ขอให้สื่อมวลชนไปติดตามการจัดตั้งรัฐบาลดีกว่าค่ะ
เราแถลงการเรื่องวิสัยทัศน์ของรองประธานสภาเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าผมจะมาทำหน้าที่ให้พักใดพักหนึ่งนะครับ
ผมทำหน้าที่ในการทำให้สภา smart แล้วก็ open นะโปร่งใสสมรรถนะสูง ผู้นำฝ่ายค้านเองก็มีความสำคัญมากนะครับรองประธานสภาก็มีความสำคัญมากเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
ตรงนี้ให้ดีที่สุดก่อนแล้วก็รอมติของทางฝ่ายค้านนะครับ